มาดูภาพรวมกันก่อนค่ะ ว่าวันนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมในจุดไหนบ้างนะคะ เป็นลักษณะของกลุ่มราษฎรและแนวร่วมนะคะ เป็นลักษณะของการชุมนุมเขาอาจจะเรียกว่าเป็นดาวกระจาย บางกลุ่มบางจุดเนี่ยก็จะมีแกนนำบางจุดก็จะไม่มีแกนนำ กลุ่มราษฎร กลุ่ม People Go Network กลุ่ม Unme of Anarchy นำโดยครับนายจตุพัฒน์บุญทระบุญพัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินนะคะจากกิจกรรมเดินทะลุฟ้าเริ่มเดินจากรังสิตนะคะ เป็นการเดินเท้ากันตั้งแต่
สิ้นสุดที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนตอนห้าโมงเย็น
กลุ่มไผ่ดาวดินนี่เขาเดินมาจากโอ้โหตั้งแต่อีสานหลายวันแล้ว
ใช่ค่ะแล้วเขาก็มาต่อเนื่องวันนี้ที่มีการรวมกลุ่มนัดกันตอนเช้า

ทำกิจกรรมที่ลานพระพิรุณจนถึงเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งนะคะ ไปได้ยัง ฮะ
ส่วนกลุ่มแดงก้าวหน้าหกสามรวมตัวกันที่โลตัสรังสิต บ่ายโมงค่ะ
แล้วก็เคลื่อนขบวนมาชุมนุมที่หน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ด
สุดท้ายเปลี่ยนจุดหมายนะคะ
เปลี่ยนจุดหมายปลายทางไปที่บ้านนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ
เดี๋ยวนายศิระว่ายังไงเดี๋ยวอีกครู่เดียวนะคะ

ใช่ค่ะเขาก็เปลี่ยนจุดหมายปลายทางนะคะ ครับ
อาชีวะปกป้องสถาบันค่ะ
นัดชุมนุมแสดงพลังปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์
รวมตัวกันหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์แยกราชประสงค์
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ

รวมตัวชุมนุมห้าแยกลาดพร้าว
แล้วก็ไปสารอาญารัชดานะคะ
คือรวมตัวกันตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกา
แล้วก็เคลื่อนไปที่สารอาญารัชดาตอน สิบเจ็ดนาฬิกา

มีการยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา

เพราะว่าตอนนี้ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ที่หน้าสารอาญารัชดา
จุดนี้เนี่ยค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า
มีการเรียกร้องสามข้อนะคะ
ก็คือเรื่องของการจำกัดอำนาจสถาบัน

ก็คือลดความเหลื่อมล้ำด้วยสวัสดิการรัฐถ้วนหน้า
ทีนี้ค่ะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ที่พกพาระเบิดไปร์ทบอมที่สี่แยกปฐุมวันเมื่อวานนี้
คือชายคนนี้แสดงท่าทีพิรุษว่ามีอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจแล้วก็เจอระเบิดไปบอม
แต่พลเอกประวิทย์บอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้สติดีหรือไม่ดีอย่างไร
พลเอกประวิทย์พูดเองนะคะยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุม
ส่วนการชุมนุมหลายจุดในวันนี้ที่เป็นลักษณะคล้ายกับดาวกระจายเนี่ย
พลเอกประวิทย์บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าไม่อยากให้มีการชุมนุมเลย
อยากให้มาพูดจากันมากกว่าว่าอยากได้อะไร
เมื่อวานนี้ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ออกประกาศ
ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
ห้ามการชุมนุมการทำกิจกรรมการมั่ว
สุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี

สสกทมพรรคพลังประชารัฐแถวถนนแจ้งวัฒนะนะฮะ
วันนี้นายสุราเจนจาคะนะครับวันนี้ก็มาที่บ้านนะฮะ
นั้นจะเป็นบ้านทรงไทยด้วยนะครับที่เขาอยู่ตรงนั้นนะครับริมถนนนะครับ
บอกว่าได้รับรายงานตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะมาที่หน้าบ้านของเขานะครับ
โดยได้เตือนไปยังผู้ชุมนุมที่เปลี่ยนจุดหมายมาชุมนุมที่หน้าบ้านนะครับ ที่เป็นถนนแจ้งวัฒนะ
ซึ่งตรงนั้นถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ นะแต่หากมีการบุกรุกเข้ามาในพื้นที่บ้านของเขาเนี่ย
เขาก็ต้องดำเนินการเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของใครได้เช่นกัน
ธิคนอื่นหรือไม่ทำผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ คุณ ละเมิดกฎหมายอะไรยังไงผมจะดำเนินคดีคุณทั้งหมดนะครับหากเข้ามาในบ้านนะครับผมก็จะปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ตามกฎหมายนะครับที่สามารถป้องกันทรัพย์สินและ ชีวิตได้นะครับ
ก็ เรา เราอยู่ที่บ้านนะครับ เราจะดูแลทรัพย์สินของเรานะ ใครล้ำเส้นก็ เราใช้สิทธิตามกฎหมายนะ อันนี้เป็นท่าทีจากนายศิระนะฮะ ใช่ค่ะ